น้องสาวจะพาไปนี่คุณผู้ชมค่ะพาไปดูซุปตาหนุ่มเวลาอยู่กับมอเตอร์ไซค์ ค่ะ
แล้วกล้าวใจขนาดไหนแถวบ้านที่ฉันเรียกรถเครื่อง
นี่คุณผู้ชมจากที่หล่ออยู่แล้วกลายเป็นว่าหล่อแมนแฮนซัมมากกว่าเดิมอีก
เขาบอกเลยว่าเห็นแบบนี้อยากจะซ้อนท้ายคุณพี่กันเหลือเกิน
คนแรกยกให้เลยพี่เวียสุกลวัฒน์ค่ะปกติหล่อเข้มแมนอยู่แล้ว
แล้วเวลาเห็นพี่เวียเนี่ยแชะรูปกับมอเตอร์ไซค์ทีไรกดกรี๊ด

คุณดูมอเตอร์ไซค์เขานะเป็นลอนเลย
แน่เนี่ยพี่เวียเขามีเป็นสต๊อกพี่แจ๊ครถเนี่ยเขาชอบมีประมาณสามคันแล้ว
นี่ไงแต่ละคันเนี่ยไม่ต้องบอกราคานะมันเยอะจริง
เอาเป็นว่าน้องเบลล่าอยากจะซ้อนคันไหนก็เลือกเอาเลยจ้า

แต่ถ้าเบลล่ามีที่เหลือก็ให้พี่แจ๊คเขานั่งด้วยละกัน

คุณผู้ชมมาต่อด้วยคนนี้เลยค่ะพี่โดมปกรณ์ลำ
โอ้โหคุณผู้ชมไม่ให้กรี๊ดได้ยังไงค่ะ
นี่ลีลาท่วงท่าในการแบบควบใบเกอร์

ไม่เขามีวิธีการทำไมฉันรู้อะ ฉันอยากรู้จริงๆ
เขาคงไม่เอาความร้อนออกมาหรอกแต่เธออย่าไปโดนท่อนะ

แต่เล่าให้ฟังนะคะตอนนี้พี่โดมเนี่ยเขาขายใบเกอร์ไปหมดแล้ว
เขาแบบมีครอบครัวก็มีมาสายปั่นจักรยานน่ารักให้ดูเนี่ยค่ะ
แต่ว่าแต่ละคันก่อนหน้านี้โอ้โหสุดยอดจริงเลยค่ะ

มีอีกค่ะมีอีกคนนึงละกันไปต่อที่คนนี้ละกัน
หล่อละมุนแบบนี้นี่พอประกบเข้ากับมอเตอร์ไซคันงาม
เรียกว่าออร่าความแมนทะลุทะลวงมากถึงมากที่สุดเลยจ้ะ
เอาคนไร้บทจะคิ้วอะไรคนอะไรบทจะคิ้วก็น่าเอ็นดู
โอ้โหตายแล้วต้องสะกดเลยจ้ะเนี่ย
ใช่บทจะคิ้วก็ได้บทจะใบเกอร์ก็เท่
มเออน่ารักดีนะคะ
เท่เกินต้านจริงคุณผู้ชมค่ะเวลาถ่ายภาพคู่กับมอเตอร์ไซค์นะ
น้องสาวเชอรี่อยากจะมีแฟนมีใบเกอร์แล้วทำไงอะ
อันนี้ช่องเรานี่คือจังหวัดไหนดูกันยังไงงงงไปหมดแล้วเนี่ย
คนอะไรบทอะไรว่าอย่างนี้ด้วย
สรุปหล่อทุกคนเลยสามคน